จุดนี้ค่ะเป็นอีกหนึ่งจุดที่มีการนัดชุมนุมย่อยกันนะคะ
วลชนไปรวมตัวกันตั้งแต่ประมาณเมื่อห้าโมงเย็นที่ผ่านมา
แต่ปรากฏว่าก็มีคนที่เขาอาจจะไม่ได้เห็นด้วยกับการชุมนุมของกลุ่มดังกล่าว
เขาก็เดินมาในกลุ่มผู้ชุมนุมครับแล้วก็เหมือนกับถามว่ามาทำอะไรกันลักษณะแบบนี้ค่ะ
ก็เลยมีเหตุชุลมุนวุ่นวายจนตำรวจต้องเข้ามาควบคุมสถานการณ์นะคะ
ไปติดตามบรรยากาศล่าสุดกันค่ะจากคุณจิรายุทธ์บุญชูนะคะ
ซึ่งตั้งแต่เวลาสิบเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมาหลังจากมีการเรียกรวมตัวกันที่บริเวณนี้
จนถึงเวลานี้นะครับก็ยังคงมีมวลชนคณะรัศดรหกสามเนี่ยครับ
ผัดกันขึ้นปลาใสกันอย่างต่อเนื่องโดยเนื้อหาหลักหลักในการปลาใสในวันนี้
ก็คือการกดดันให้นายกรัฐมนตรีนั้นลาออกจากตำแหน่ง
และมีการเรียกร้องให้มีการปล่อยตัวแก่นำที่ถูกจับไปก่อนหน้านี้ด้วยครับ
สำหรับบรรยากาศการชุมนุมของคณะราษฎรหกสาม
ก็ได้มีมวลชนทยอยเข้ามาร่วมชุมนุมกันตั้งแต่เวลาสิบเจ็ดนาฬิกา
โดยมีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสนราชพร้าวทั้งในเครื่องแบบและนอกเครื่องแบบ
มาดูแลความเรียบร้อยและความปลอดภัยให้กับผู้ชุมนุม
ซึ่งกิจกรรมของผู้ชุมนุมในวันนี้นะครับก็มีแนวร่วมของคณะราษฎรหกสาม
ผลัดกันขึ้นปลาใสกันอย่างต่อเนื่อง
โดยเนื้อหาหลักในการปราศัยในวันนี้นะครับ
นั่นก็คือการกดดันให้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่ง
หลังจากที่แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมและกลุ่มเยาวชนปลดแอบนะครับ
ได้มีการไปยื่นหนังสือลาออกที่ธรรมเนียบรัฐบาลในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา
รวมถึงมีการเรียกร้องให้มีการปล่อยตัวแกนนำที่ถูกจับตัวไปก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ
ในขณะที่ช่วงหกโมงเย็นที่ผ่านมานะครับมวลชนที่ขึ้นปราศัยก็ได้บอกให้กับผู้ที่มาร่วมชุมนุมนะครับ
ชูสัญลักษณ์สามนิ้วเพื่อร้องเพลงชาติ
เพื่อเป็นการแสดงจุดยืนในการต่อต้านพระเด็จการ
หลังจากนั้นก็มีการปราศัยกันตามปกติ
แต่ปรากฏว่ามีประชาชนรายหนึ่งครับ
เดินฝ่ากลางจุดที่มีมวลชนคณะราษฎรหกสาม
นั่งฟังปลาใสอยู่พร้อมกับบอกมวลชนกลุ่มนี้ว่า
มาทำอะไรตรงนี้มาทำแบบนี้เพื่ออะไร
ส่งผลให้เกิดเหตุการณ์ชุลมุนเล็กน้อยครับ
ระหว่างประชาชนกับมวลชนที่มาชุมนุม
จนทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นต้องมาเข้าระงับเหตุการณ์
และขอเชิญให้ประชาชนรายนี้ออกจากจุดที่ชุมนุมไปก่อน
ซึ่งประชาชนรายนี้เธอยืนยันว่าที่เธอเดินทางมาจุดที่มีการชุมนุมนะครับ
ไม่ได้มีความประสงค์ที่จะมาสร้างความวุ่นวายแต่อย่างใด
ลองไปฟังบรรยากาศช่วงนั้นกันดูครับ

คุณผู้ชมครับจนถึงตอนนี้ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ก็คือบรรยากาศสด
มวลชนคณะรัศดรนะครับได้มีการผลัดกันขึ้นปลาใสกันอย่างต่อเนื่อง
และมีการบอกกับมวลชนที่เข้ามาร่วมชุมนุมว่าหากใครอยากมีเรื่อง
อะไรอยากจะพูดก็สามารถขึ้นมาพูดได้ทันที ยืนยันพร้อมกับยืนยันว่าการชุมนุมในครั้งนี้นะครับ
ไม่มีแกนนำทุกคนคือแกนนำใครอยากจะพูดอะไรสามารถพูดได้ทั้งหมดนะครับ
ยังมีมวลชนบางส่วนที่ ยืนฟังการปราศัยอยู่บริเวณนั้นจำนวนนึงด้วยครับ
คุณผู้ชมครับ จนถึงตอนนี้นะครับผมได้รับรายงานว่า
การชุมนุมหน้าที่แห่งนี้จะมีการยุติการชุมนุมในช่วงเวลาประมาณสามทุ่ม
และหลังจากนั้นก็จะมีการฟังท่าทีจนถึงเวลาสี่ทุ่มนะครับว่า
พลเอกประยุจันทร์โอชานั้นจะลาออกตามที่ มวลชนได้ตั้ง กรอบเวลาไว้จนถึงสี่ทุ่มวันนี้หรือไม่ครับ